สวยแซ่บเวอร์
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาอยู่กับรายการแม่บ้านประจันบานกันต่อนะคะ
ช่วงที่แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องกับเชฟกระทะหล่อไปแล้วนะคะ
คุณผู้ชมที่นั่งดูอยู่หน้าจอทีวีนี่นะห้ามแบบกระพริบตาเลย

สำหรับใครที่แบบว่ารู้สึกว่าหน้าตัวเองนี่นะ
มองคล้ำเป็นสิวเป็นฝ้า
หย่อนคล้อยคือทุกสภาพผิวที่มันรู้สึกว่ามันแย่
ครีมอะไรแล้วเนี่ยมันก็ไม่เห็นผลสักที

เราจะมาปฏิวัติหน้าใสเด้งค่ะ
ให้แบบว่าเรียกได้ว่าเด้งจริง
คุณโก้ธีรศักดิ์นั่งอยู่ข้างแล้วค่ะ

นี่คนนี้เขาไม่แต่งหน้าด้วยนะ
ใช่ก็ต้องบอกว่าเรารู้จักกันมานาน

อายุอนามเราเนี่ยก็ต้องบอกว่า

ในฐานะของเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอาง
ครีมหน้าเด้งเพราะถือว่าเป็นดาราคนแรก

แล้วก็ยังอยู่มา ยี่สิบ ปีแล้วพี่อ๋อม

เราก็ต้องบอกว่าเราอะดูแลตัวเองอย่างต่อ เนื่อง คือไม่ใช่ว่าเราแบบโบกหน้ามันหนาๆแล้วเราก็บอกว่าโอ้ใช้ครีมตัวนี้สิจ้าดีมากเลย ไม่ใช่คือเราใช้อย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องเป็นเนี่ยหน้าใส จริงๆอะ ไม่ได้
ลาร่วม ยี่สิบ ปี วันนี้นะครับโก้เลยขออนุญาตดีกว่าที่จะแนะนำที่เป็นผู้ช่วย โก้แล้วก็เป็นเครื่องสำอางที่หลายๆคนอยากรู้ว่ามันใช้ยังไง นั่นก็คือเซตครีมหกเด้งที่อยู่ด้านหน้า หก เด้งเริ่มจากตัวเด้งแรกก่อน อันนี้มี ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ คือ ตัวพอกหน้าเด้ง ถูกต้องเป็นตัว milk protein เป็นน้ำนมจากธัญพืช อันนี้คือแบบว่าอืม อืม หกเด้งเลยเห รอ อันคืออันนี้คือเริ่มแรก เลย ทาหนาๆเหมือนทาเนยบนขนมปัง

ตัวนี้มีส่วนผสมนะครับของมิ้วโปรตีน
เป็นน้ำนมจากธัญพืชนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา
เวลาทาเนี่ยพี่อ๋อมทาแบบว่าหนาๆอย่างนี้เลย
ให้เห็นเป็นสีขาวอย่างเงี้ย คือโบกไปเลย โบกไปเลย ไม่ต้องกลัว
ไปเลยแล้วตอนเช้าเนี่ยเราก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด อ๋อเหรอ
และส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำฟังทางนี้เลย
ตัวนี้ครีมห้าเด้งครับ อันนี้เป็นนางเอกเหรอ?
ตัวนี้ถือว่าเป็นนางเอกของบริษัทเพราะผลิตมาสิบกว่าปี

ในเรื่องของฝ้ากาจุดดังดำโดยตรงนะครับ
แล้วยังมีส่วนผสมของเขาเรียกว่าอะไรอื่นอีก
เช่นนะครับชาขาว
ช่วยในเรื่องแบบพวกแผลเป็นแผลคีรอยรอยดำจากสิว
และมีตัวไฮไลท์นะครับสารสกัดจากใบมะเฟือง
ตัวนี้ช่วยเรื่องการ ลดการirritate ของผิว ไม่ค่อยได้ยิน เลยอะ
และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์นะ
ก็คือสารสกัดจากวิตามินอีเข้มข้น
ครับ สิริรวมแล้วเนี่ยห้าอย่าง มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าครีมห้าเด้ง เออ อ๋อ
ซึ่งต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ขายมานานนะครับ
แล้วคนก็จะเห็นเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
ต้องบอกว่าโก้ไม่ได้มาแบบว่าพูดเนี่ยเพียงคนเดียวนะครับ อ๋อ
ก็จะมีคนในวงการอีกมากมายที่มายืนยันนอนยันตรงนี้

กว่าปีใช้ โอ้ขายเครื่องสำอางแรก เขาก็ใช้ตลอดเลย
เวลาเขาไปถ่ายละครบางทีตากแดดตากดมเนี่ย
ตัวดำนะครับหน้าไหม้พอมาใช้ตัวของเราปุ๊บหน้ากลับมาฟื้นใสได้เหมือนเดิม
คุณเอมมี่แอมมาเรียจาคอปต้องบอกว่าเป็นลูกครึ่งนะครับ
อายุก็ร่วมยี่สิบปลายต้องบอกว่าบ้านอยู่ริมทะเล
ก็โดนลมดำทะเลแล้วก็ด้วยความเป็นฝรั่งด้วย
แต่พอมาใช้ครีมปุ๊บเนี่ยปัจจุบันกลายเป็นว่าใช้กันทั้งครอบครัวครับ

คนนี้นี่เจอเล่นละครด้วยกันนางหน้าเป๊ะมาก

ก็ต้องขอขอบคุณพี่ดี้ด้วยรวมไปถึงลูกค้าคนอื่นนะครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้หลายคนที่อยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์โก้นะครับ
แล้วบอกบางคนบอกว่าเอ๊ะจะเป็นของจริงของแท้

ฟังให้ดีหยิบมือถือขึ้นมานะครับ
แล้วโทรไปที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ
ผลิตภัณฑ์คู่นี้ปกติแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท
แต่วันนี้ สามสิบ สายแรก สามสิบสาย เอาดีๆ
แรก นี่ ลดไปเลย สองพันเหลือแค่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ได้ไปเลยคู่หนึ่งนะครับ ยัง ไง โหได้ไปคู่หนึ่งเลยนะ
และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ต้องบอกว่า ยี่สิบ สายแรกที่โทรติดและโทรทันนะครับ ค่ะ

โทรไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
โก้ธีรศักดิ์การันตีใช้ไม่ดีมาเครื่องหัวเลย
ไม่ต้องถามสิว่าทำไมหน้าใสใช้อันนี้แล้วหน้าใส

กลับมาเจอกันใหม่นะคะที่นี่เวลาเดิมค่ะ

วันนี้อ๋อมและโครี่ซีรั่มลาไปแล้วนะคะ

ทำไมทำศาสตร์ทิ้งขว้างอย่างนี้ล่ะคะลูก